อากาศร้อนมาดูข่าวร้อนๆกันต่อเลยนะคะ

คนก็เลยไปตั้งข้อสังเกตว่า

ยังเดินได้ยังพบปะลูกศิษย์ได้

ได้ออกหมายเรียกเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ
ออกหมายเรียกให้พระธรรมชโยไปรับทราบข้อกล่าวหา
ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา เก้า นาฬิกา
แต่ว่าทนายความของพระธรรมชโยบอกว่า
ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาได้หรือไม่ค่ะ
มาดูความคืบหน้านะคะในการสืบสวนสอบสวน
คดีที่พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายถูกพนักงานสอบสวน
ขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับพระธรรมชโย
ในข้อหาสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน

ล่าสุดพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
หลังสารไม่อนุมัติออกหมายจับเมื่อวานนี้

ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเป็นครั้งที่สาม
ส่งไปยังวัดพระธรรมกายแล้วค่ะแล้วก็ยืนยันว่า
และการออกหมายเรียกครั้งใหม่ก็ดำเนินการตามหลักการ
ด้านนายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความของพระธรรมชโยบอกว่า
จะมีการหารือกันกับทางวัดพระธรรมกายอีกครั้งนะคะ
ครั้งที่สามในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้หรือไม่
เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่าง
หลังสารยกคำร้องการขอออกหมายจับด้วยค่ะ
ซึ่งในภาพนั้นนะคะเป็นภาพของพระธรรมชโยกำลังปฏิบัติศาสนกิจ
เดินพบปะพูดคุยลูกศิษย์ที่เดินทางไปร่วมงานพิธีอย่างปกติ
ซึ่งไม่สอดคล้องกับที่ทางวัดพระธรรมกายบอกว่าพระธรรมชโยมีอาการอาพาธหนัก
ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันมาจากรองโฆษกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เช่นเดียวกับพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้มนุยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ได้มีหนังสือชี้แจงออกมาเหมือนกันนะคะว่าภาพที่ปรากฏในคลิปเป็นเหตุการณ์ก่อนที่พระธรรมชโยจะมีอาการเจ็บป่วยแบบฉับพลัน
ขณะที่พระพุทธอิสระได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกรณีการอาพาธของพระธรรมชโยด้วยค่ะ
ซึ่งข้อความก็ระบุว่าเข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของลูกศิษย์พระธรรมชโยที่ออกมาเคลื่อนไหวปกป้อง
ที่เกิดจากโรคเบาหวานให้กับพระธรรมชโยด้วยนะคะ แนะนำให้รักษาแผนโบราณ หมั่นทำความสะอาดบาดแผล ไม่ควรกินยาปฏิชีวนะหากไม่จำเป็น
ก่อนจะนำไปเปรียบเทียบกับเรื่องกฎแห่งกรรม
ที่อ้างว่ากำลังส่งผลอย่างเผ็ดร้อน
ให้กับบุคคลที่ย่ำยีพระธรรมวินัยค่ะ